มีการช่วยกันประกาศตามหาพ่อ
ลืมลูกชายไว้ที่ปั๊มน้ำมันในจังหวัดเพชรชบุรี

คนที่เห็นโพสต์นี้ต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่า
ลูกทั้งคนลืมได้ยังไงไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณพ่อท่านนี้ถึงลืมลูกของตัวเองไว้ที่ปั๊มครับ
เจ้าของโพสต์เล่าให้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีฟังว่า
ไปพบเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้เด็กก็โตแล้วนะ
ปั๊มน้ำมันปอตทที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ตรงวังมะนาวจังหวัดเพชรชบุรี

ปั๊มน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ
ซึ่งน้องอยู่ในอาการตื่นตระหนก

ไม่พบรถของพ่อที่จอดแล้ว
ทีนี้คนในปั๊มน้ำมันก็พยายามสอบถามรายละเอียดของน้องเขา
เพื่อจะช่วยกันตามหานะครับแล้วก็มีการโพสต์ผ่านโลกโซเชียลเนี่ยนะฮะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลจึงสอบถามไปยังพนักงานปั๊มปตทที่ใหญ่ที่สุดในโลก

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้
ผู้จัดการปั๊มได้ดูแลเด็กเป็นอย่างดี
เด็กเล่าให้ฟังว่านอนหลับที่เบาะหลังรถมาโดยตลอด
เมื่อมาถึงปั๊มน้ำมันตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าพ่อกับปู่ไม่อยู่ในรถ
เด็กก็เลยเดินลงจากรถไปเข้าห้องน้ำบ้าง
นึกว่าพ่อกับปู่ถ้าไม่ไปซื้อของก็ไปเข้าห้องน้ำ
ก็ตามปกติน่าจะเคยแวะมาแล้วหลายที่ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ
แต่พอกลับมาผมก็ไม่เจอพ่อกับปู่และผมก็ไม่เจอรถ
คือหลังจากนั้นไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะพ่อกับปู่ของเด็กชายคนนี้
ทำไมรู้ไหมคุณ วนรถมารับแล้ว บอกว่าเหตุผลนะฮะบอกว่า
ไม่ทราบว่าลูกลงจากรถไปเข้าห้องน้ำคิดว่ายังหลับอยู่เบาะหลัง
เพราะว่าตอนแรกก่อนที่ปู่และพ่อจะลงไปเข้าห้องน้ำก็คือเห็นหลานหลับอยู่
เด็กหลับอยู่จริงข้างหลังนะฮะแต่ก็ตรงกับที่เด็กเล่านะพอตื่นขึ้นมาไม่เห็นปู่กับพ่อ
ก็นึกว่าปู่กับพ่อลงไปข้างล่างไปเข้าห้องน้ำเอาผมไปบ้างลงจากรถไปพลวดพลาดนะฮะ
แล้วก็ไม่ทันได้กลับขึ้นมาเพราะว่าพ่อกับปู่ขับรถชิวไปแล้ว
ซึ่งคาดว่าพ่อกับปู่ตอนขึ้นรถก็ไม่ได้เหลียวมามองว่าหลานตัวเองหรือลูกตัวเองอยู่ข้างหลังหรือเปล่านะฮะ
แต่ตอนนี้ก็กลับมารับแล้วนะครับแล้วก็พอขับไปถึงอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันธ์เนี่ยคุณ
สำรวจตรวจสอบสิ่งของแล้วก็คนในรถให้พร้อมก่อน
สมมุติผมสหนึ่งพาสสองไปเที่ยว
สสองหลับ หลับ ออกมาสหนึ่งหาย

สหนึ่งไปถึงเชียงใหม่แล้วสสองยังอยู่ที่นครสวรรค์อยู่เลย
เดี๋ยวหาเงินแถวนั้นกลับบ้านเอง ครับ